นี้หน่อยค่ะคือคนเนี่ยบุกเข้าไปงัดห้องอืม
แล้วเอาอะไรไปบ้างอะเอาไปทั้งสร้อยคอ
เอาไปทั้งพระเครื่องเกือบแสนนะโดนไปอะ
ดูกันหน่อยค่ะตอนที่ตำรวจนำกำลังเข้าไปจับกลุ่ม
ออกจากคุกมาก็ให้มาอยู่เนี่ย
หมดเลย เอาไปเลยจับไปเลย เพราะทองหาย เออ ทองมันหายไปหลายบาทเลย แล้วเนี่ยเนี่ยมันเอาไว้ตรงไหนเนี่ยเนี่ยเนี่ยมียาเสพติดด้วยเนี่ย ตำรวจหญิงเหรอ นี่คือตำรวจหญิงเหรอ โอ้โหชี้บ่นชี้บ่นใหญ่เลย